ก่อนที่เราจะไปเมาท์มอยกันต่อนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากเกี่ยวกับการประกันชีวิตนะคะ เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงหรือก็โรคแปลกๆอะพี่ โอ้ยที
ไม่คุ้มนะ คุยคุยกันอยู่อย่างเงี้ย tomorrow ต้องไปเยี่ยมกันแล้วนะ เออ เออ มัน อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็สูงขึ้นทุกวันเลยนะ คะ วันนี้เนี่ยก็เลยมีแบบประกันคุ้มครองชีวิตนะคะ แล้วก็โรคร้ายแรงตลอดชีวิตนะคะ ไอชิลจากกรุงไทยแอคซ่าประกันมาบอกประกันชีวิตมาฝากกันนะคะ จ้ะ
ก็เป็นทางเลือกใหม่ ๆสำหรับเอ่อพวกเราแล้วก็คนในครอบครัวด้วยที่จะวางแผนรับมือนะคะ กับโรคร้ายต่างๆนะคะ กี่โรคร้ายล่ะคะคุณนุ้ยไหน
ให้ ฟังซิ ระยะเวลานะคะการชำระเบี้ยเนี่ยสั้นด้วยนะคะเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญาคุ้มครอง เจ็ดสิบ โรคร้ายแรงนะคะทั้งระยะเริ่มต้นและก็ระยะรุนแรงสามารถเคลมได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้นโดยไม่มีระยะเวลารอคอยระหว่างโรคและไม่ว่าจะเผชิญกับโรคร้ายหรือไม่ อืม ก็อุ่นใจว่าเบี้ยที่จ่ายเนี่ยไม่ได้สูญเปล่ากรณีครบกำหนดสัญญาหรือเกิด
เหตุไม่คาดฝันนะคะบี้แถมเบี้ยประกันเนี่ยยังสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยเลิศ ตรงนี้แหละที่ชอบมากดอกจันและไฮไลท์ คือไม่มีใครอยากจะเผชิญกับโรคร้าย หรอกแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน ถูก ต้อง อะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเวลาป้องกันแล้วเนี่ยประกันชีวิตเนี่ยเราก็ต้องซื้อเพราะว่า เอ่ออย่างลดหย่อนประกันค่าประกันชีวิตเนี่ยเหมือนภาษี เราเนี่ยนะคะ ก็ได้ใช่ ลดหย่อนภาษี
มาแนะนำ อืม อะไรนะทำไม ต้องอุย เออ ทำไมต้องถามเราเป็นอันนี้ อันนี้เป็น ทำไมตากล้องต้องมี คำถาม ด้วยอะ
คุณผู้ชมได้ยินคำถามจากตากล้องไหมตากล้องถามว่าทำไมต้องอุย ก็มันไม่มีขนคิ้วให้อุยไง
เรามันก็เลยต้องอุ้ย เอ๊ เออ cameraman คนนี้มี ปัญหาแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูแล้ว เดี๋ยวต้องดู แล้วเออ ทีนี้มันจะเป็น ยังไง เอ อนะ มันคือ
Really Eyebrow Extension อืมแบรนด์จากญี่ปุ่น มันคือเป็นอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันเป็นไฟเบอร์
มันเป็นขนคิ้วปลอม ใช่ อะก็คือมันจะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ขนคิ้วปลอม แล้วมันจะแปะได้ไงอะ
มันจะเป็นขนคิ้วมาก่อนแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็จะต้องเอามาเรียงเอามาเรียงบนบนหลังมือเราก่อน
เรียงเรียงเรียงเรียงเรียงเรียงปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เราก็เอาไปจัดจัดแต่ง ต่อ จากคิ้วเราเนี่ยก็คือ แค่ป้ายป้ายทาทาเกลี่ยเกลี่ยไปเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม อ๋ อ
แต่คุณผู้ชมต้องมีทักษะเลยนะถ้าเกลี่ยไปเกลี่ยมาคุณผู้ชมนึกออกมามันมันจะไม่เข้ารูปร่างบางทีมันน่าจะเปลี่ยนไปเลยนะ
ถ้าคิ้วตกล่ะ คิ้วคือหมาเหงาเลยนะหน้าเป็นจากจากรื่นเริงอะมันจะเศร้าเลยนะมันจะกลายเป็นอีกพันหนึ่งเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจะต้อง มีเรียงอย่างมีศิลปะนิดนึงใช่ นิดนึงนิดนึงหุยแต่นางแบบคนนี้ไม่มีคิ้วเลยนะพี่ พี่ดูสิ ไม่มีคิ้ว จริงๆ นะ แต่ว่าที่สำคัญเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาอากาศบ้านเราแล้วจะเป็นยังไง อ๋อ waterproof แต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วแบบ นี้นี่แหละ พอจัดเรียงแล้ว ก็จะดี ได้เพราะว่าเขาเป็นสูตรป้องกันน้ำสูตรกัน น้ำ ถ้าสมมุติว่าติดแล้วปั๊บแล้วอยากจะ

ก็แบบเขาก็ทุกข์ใจนะเวลาไม่มีคิ้วอะ
แล้ว แล้วบางคนก็ต้องมานั่งเขียนไงแล้วบางทีเราเราเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นน่ะ เขียนไม่ได้เคยเขียน อืม ไม่อย่าเราสินุ้ยเขียนเป็น
หน้าแบบ เป็นโรคซึมเศร้าเลยอะ เติมให้
มันไม่ได้อะเดี๋ยวขนคิ้วเนี่ยน่าลอง น่าลอง
คือถ้าสมมุติว่าเราไปไปแคมป์แคมปิ้ง

ณปัจจุบันนี้เวลาที่คุณเนี่ยออกเดินทางไปแบบว่าเออไปแคมป์หรือว่าไปตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ย
แล้วเราอยากจะรักษาความสะอาดโดยการที่แบบล้างจานใช่ไหม
หลายคนก็บอกว่าเออเนี่ยล้างบางทีเขาก็ไม่อยากจะไปล้างร่วมกับคนอื่น
ฟองน้ำก็ไม่รู้ใช้มานานหรือยังเก็บไว้มีแบคทีเรียขึ้นข้างในหรือเปล่า

น้ำยาล้างจานมันไม่ใช่สิ่งที่พกพาได้สะดวก

คือสมมติถ้าเราจะออกไปนอกบ้านนะเราก็ไม่พกฟองน้ำกับ

เวลาแบบมีปาร์ตี้เล็กของลูกอย่างนี้

ที่เวลาแบบว่าลูกไปกินข้าวนอกบ้านใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเอาจานไปเองจากบ้าน
ถูกต้องพี่หนูเอาใจไปเองจากบ้าน
แล้วจริงหนูเป็นอย่างนั้นแล้วหนูก็ใส่ซิปล็อกกลับบ้าน

ไม่ต้องซิปล็อกแล้วเพราะว่าเขามีฟองน้ำที่เป็นใช้แบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
คือมันเป็นการรวมตัวกันของกระดาษเปียกที่

กระดาษเปียกแล้วแล้วก็อะไรอะน้ำยาล้างจาน

อย่างสมมุติว่านุ้ยเนี่ยนำจานชามช้อนของน้องระดาไป
ไปตามร้านอาหารแล้วก็ไม่อยากจะลุกไปห้องน้ำแล้วก็ไปรับมัน
ก็ไม่ดีนะมันคาวแล้วมันเป็นซิงค์แบบล้าง

ก็ใช้อันนี้ไงกระดาษเปียกแบบมีน้ำยา
นุ้ยก็เช็ดไปเลยเช็ดแล้วก็ค่อยใส่ถุงซิปล็อกมันก็จะสะอาดกว่า
เขาเขาเอาไปเช็ดเตาได้ด้วยนะ

ใช่เออเลิศจังเลยอะ ก็คือ

นุ้ยว่าเป็นเหมาะสำหรับพกพาไม่ได้เหมาะแบบสำหรับใช้ในบ้านหรอก
สามารถมีสุขอนามัยที่ดีด้วย
หรือว่าใครจะรวยใช้ในบ้านก็ได้

เพราะเอาแผ่นหนึ่งใช้แล้วทิ้งนะพี่

โอ้ยคุยกับแม่บ้านบางทีมันต้องหารกันอย่างนี้

เหรอ เหรอสะอาดมาก แล้วก็เอาไปเช็ดผลไม้ได้ด้วย

ปลุกเช็ดได้เลยสมมุติจะทานเลยอย่างเงี้ย

สะอาดไม่มีสารตกค้าง สุดยอด หาซื้อได้ในออนไลน์ก็ไปหาดูเอาเนาะ โอเค

วีนอย่างมีสติเพื่อรักที่ยืนยาว

แต่ถ้าพูดว่าวีนอย่างมีสติถ้าถึงขั้นจุดวีน

นั่นน่ะสิเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้านะจ๊ะ